ไปดูความคืบหน้าในการตรวจสอบการถือครองที่ดินสปกรและที่ดินของป่าไม้ของนางสาวปรินาไกรคุปสสรัชบุรีพรรคพลังประชารัฐนะครับ
หลังจากที่คณะกรรมการกฤษฎีกาชี้ว่ากรมป่าไม้และสปกมีอำนาจในการแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวปารินา เจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบพื้นที่อีกครั้งทันทีนะครับ

ในที่สุดกฤษฎีกาตอบกลับข้อสงสัยของกรมป่าไม้แล้วว่าทั้งกรมป่าไม้และสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.มีอำนาจในการแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวปารีณาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
หลังพบบุกรุกพื้นที่สปกหกร้อยแปดสิบสองไร่และพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติอีกสี่สิบหกไร่ตามขอบเขตอำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน
หลังจากที่ผ่านมากรมป่าไม้และสปก.ปัดความรับผิดชอบให้อีกฝ่ายเป็นผู้แจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับสสราชบุรีที่อ้างครอบครองพื้นที่ทั้งหมดมานานกว่าสิบปี
ซึ่งฝ่ายสปกอ้างว่าเมื่อได้รับพื้นที่คืนแล้วไม่สามารถดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่เคยครอบครองได้
ในหนังสือตอบของกฤษฎีการะบุชัดทั้งสองหน่วยงานคือสปก.มีอำนาจหน้าที่ในการจับกุมปราบปรามร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด
เนื่องจากที่ดินดังกล่าวยังคงมีสถานะเป็นป่า
กรมป่าไม้จึงยังคงมีหน้าที่และอำนาจ
ในการดูแลรักษาที่ดินที่เป็นไปตามพรบป่าไม้ด้วยเช่นกัน
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุ
แม้กฤษฎิกาจะชี้ว่าเป็นอำนาจของทั้งสองหน่วยงาน
แต่เกณฑ์ที่กฤษฎิกาใช้เป็นคำพิพากษาสารดีกาปี สองพันห้า
มีหลักสี่ข้อคือพระราชกิจสิริกากำหนดเขตพื้นที่สปก.
มีมติคณะรัฐมนตรีให้แปลงที่ดินนั้นเข้าสู่การปฏิรูป
สอบประกอบต้องออกแบบแผนปฏิรูปและมีงบประมาณเข้าไปดำเนินการ
แตกต่างจากครั้งนี้ที่พื้นที่ หกร้อยแปดสิบสอง ไร่ของนางสาวปรินา
เป็นที่ดินสอปกรเฉพาะแปลงที่ผ่านสี่ขั้นตอน
ส่วนแปลงอื่นที่ไม่ชัดเจนถือว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวน
ขณะที่เจ้าตัวขณะนี้กำลังศึกษารายละเอียดทั้งหมด
ตามที่กฤษฎิกามีความเห็นออกมาโดยจะให้ทนายความเป็นผู้ชี้แจง
แต่ยืนยันจะต่อสู้คดีให้ถึงที่สุด
และมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองว่าไม่ได้บุกรุกป่า
ว่าใครพูดอะไรทำอะไรไว้ต้องรับผิดชอบ
ส่วนที่ตั้งข้อสังเกตว่าตัวเองปล่อยสุนัข

ยืนยันไม่เคยเลี้ยงสุนัขในพื้นที่ไร่ของตัวเอง
และได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
เนื่องจากการลงพื้นที่ที่ผ่านมาของในไร่เสียหายเป็นจำนวนมาก
ไม่รู้เรื่องค่ะไม่เกี่ยวค่ะจะปล่อยไปทำไม

มันเป็นยังไงไม่เข้าใจเป็นเป็นอะไร

ตอนนี้ก็ของหายเยอะก็ไปแจ้งความที่โรงพักไว้แล้วด้วยค่ะ

แล้วก็ค่ะรถยนต์จอดไว้ก็จอดหายไปคันหนึ่งแล้ว
ไม่ทราบค่ะก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว
รบกวนติดตามที่สภอจอมบึงด้วยค่ะ
แต่ว่าก็เริ่มมีทรัพย์สินที่สูญหายไปเรื่อย
ในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้านายธวัชชัยลัดกูด
ประธานคณะทำงานตรวจสอบที่ดินของนางสาวปรินา
นายชีวภาพชีวธรรมพอสำนักป้องกันรักษาป่า
และควบคุมไฟป่าหัวหน้าชุดพยักภัย

เจ้าหน้าที่สปกรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

และนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบที่ดินและร่วมสังเกตการ
โดยนำหมายค้นมาเพื่อเข้าตรวจสอบด้านใน
แต่ปรากฏหน้าฟาร์มถูกล็อกกุญแจหนาแน่น

จึงประสานผู้นำหมู่บ้านเข้าตรวจค้น

นายชีวภาพยืนยันก่อนเข้าตรวจค้น

จะมีอีกกี่ไร่ที่ลุกป่าสงวน
ขณะนี้กรมป่าไม้กำลังตรวจสอบให้แน่ชัดอีกครั้ง

หรือแจ้งเพิ่มจากที่ดิน สี่สิบหก ไร่ที่ลุกป่าสงวน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน